คำตอบที่ได้มาถือว่าครบถ้วนไหมฮะ

ผิดหวัง ใช้คำว่าผิดหวังดีกว่านะ เฮ้ย

ยังไง เราผิดหวังเพราะเราร้องว่า
ให้พลเอกประยุทธ์นี่พ้นจากตำแหน่งวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ
แต่สารวินิจฉัยว่าไม่พ้น

เพราะไม่ได้นับยี่สิบสี่ปีห้าเจ็ด

แต่ว่าก็ไม่ได้เหนือจากความคาดหมาย

โดยเฉพาะการมีการปล่อยเอกสารหลุดเนี่ย

โดยเฉพาะพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ย

กับบันทึกการประชุมของ

อย่างสิ้นเชิงขาวกับดำ
มันก็ทำให้เรามองว่า

ความคาดหวังกับผลที่ออกมา
ใช่ใช่ครับคือคือคาดหมาย

ไม่ว่าจะมุมนอกจากการวางไว้สามมุมใช่ไหมฮะ

ห้าเจ็ด อ่าอันนี้เป็นเป็นตอนเป็น
ปีหกสิบไปพ้นหกแปดปี

แต่ว่าน้ำหนักมันออกมาเนี่ย

ครับ เพราะว่าคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์
ให้ฝ่ายกฎหมายไปชี้แจง คำให้การของพยานเชี่ยวชาญ
มีชัยรุชุพันธ์ประกอบนิมพันธ์ต่างเนี่ยมันสอดรับกันหมด
ประกอบกับ คำปรึกษาของคณะกรรมการกฤษฎีกา
กฤษฎีกาพิเศษเจ็ดท่านนั่นอีก อ่า
มันก็ ไปแนวทางเดียวกันหมดเลย ครับ
แล้วก็สอดรับกับสิ่งที่ท่านรองวิษณุพูดไปอีก
มันก็เลยคาดการณ์ได้ คาดการณ์ได้แต่สิ่งที่เราให้เหตุให้ผลไปเนี่ย
สารท่านไม่ได้ตอบชี้แจงทั้งหมดนะ ชี้แจงเพียงสองเรื่องหลักๆท่านเอง
ชี้แจงมาสองประเด็น อืมชี้แจงของเรื่องหลักๆ
หลักที่สำคัญที่สุด ที่ชี้แจงก็คือหลักตามข้อกฎหมาย
ก็คือการการนับเวลาแล้วก็การประกาศใช้ของรัฐธรรมนูญ
เรื่องของการนับย้อนหลังก็เลี่ยงไป นะครับ
การบังคับใช้ลำนูนในที่เรา ยกตัวอย่างไปหลายกรณีเลย
ที่สามารถใช้ไปถึงย้อนหลังได้เนี่ยนะครับ
ท่านก็พูดถึงเรื่องของพรรคการเมืองใช่ไหม ซึ่งไม่ตรงนัก
ซึ่งไม่ตรงนักนะครับ เรื่องที่หลีกเลี่ยงเยอะที่สุดคือเจตนารมณ์ เจตนารมณ์
เจตนารมณ์ที่เราพูดชัดเจนว่า ไม่ให้อยู่ยาว
เพราะต้องการลดการผูกขาดอำนาจ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤต
เรามีตัวอย่างไปเยอะมากแต่ว่าไม่มีคำพูดถึงตรงนี้เลย
ประกอบกับหลักฐานเพิ่มเติมที่เราส่งไป
บันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย กับ ห้าร้อยเอ็ด ไม่พูดถึงเลย อ่า
ว่าเป็นการจดบันทึก ซึ่งเป็นการประชุมหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ย บังคับใช้ไปปีกว่า ถูก พูดว่าไม่เอามา
ไม่เอามาเขียนไว้ในเจตนารมณ์ซึ่งมันขัดกับข้อเท็จจริง
ใครจะยกเอาบันทึกการประชุมทั้งหมดมาเขียนเป็นเจตนารมณ์เจตนารมณ์ก็ต้องเขียนสั้นๆกระชับใช่ไหมครับ
ห้าม ดำรงตำแหน่งเกินแปดปี จะดำรงตำแหน่งเกินแปดปีไม่ได้ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ ครับ
ชัด ในตัวมันชัดและที่สำคัญ เอาบทหลัก ไปอ้างในบทเฉพาะกาล
บอกว่าสองหกสี่ไม่ได้เขียนบทเฉพาะการรองรับไว้ ทั้งทั้งที่หนึ่งห้าแปดมันเป็นบทหลัก ครับ
ถ้าเขาจะมีบทเฉพาะการต้องเอาไปเป็นยกเว้นใช่ไหมครับ
เรื่องเหล่านี้มันเป็นประเด็นที่เราถาม ไม่ใช่เราถามเราให้เหตุผลไปแล้ว ท่านเองไม่ชี้แจง ครับ
ถือว่าไม่ครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะประเด็นสำคัญในเรื่องปปช.
แต่ทั้งหมดนี้คือพรรคฝ่ายค้านน้อมรับคำวินิจฉัย ผมอ่านจากแถลงการ ก็บอ กว่าน้อมรับคำ วินิจฉัยเรา เรา ต้องน้อมรับครับ
เราต้องน้อมรับเพราะบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเขียนไว้เช่นนั้น ผูกพันทุกองค์กร ครับ
แม้จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ต้องยอมรับ
แต่เรามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์

ด้วยความสุจริตในมุมของวิชาการ
ในมุมข้อกฎหมายในมุมข้อเท็จจริง วิจารณ์ได้ครับ เราสุจริตใจ ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุก
วันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง